เรื่องกรกตตรงนี้ก่อนเลย ตกใจไหมหรือว่ายังไง
ไม่ได้ตกใจครับก็อันที่หนึ่งเป็นสิ่งที่คาดหมายได้

คนที่จะเป็นผู้นำเนี่ยมันต้องเข้าใจ
เพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดบ้าง

เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติแล้วก็ค่อยนิ่งในการบริหารจัดการไป
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้าดูตามปกติเนี่ย
ในการเมืองไทยมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด
เพียงแต่ว่าของผมเนี่ยอาจจะทำลายสถิติสักเล็กน้อย
ยังไงฮะ ของผมนี่ใช้เวลาพิจารณา
ที่กกใช้พิจารณาเนี่ยใช้เวลา สามสิบสอง วัน

แล้วก็รัฐมนตรีตอนคอสชน่าจะ สามร้อยห้าสิบหกสิบ วันเฉลี่ย
ของคุณ ท่านมนตรีดอนต้องขออภัยที่เอ่ยนาม
ถ้าข้อเท็จจริงก็คือประมาณ สามร้อยแปดสิบ กว่าวัน

การพิจารณาในกรณีที่มันเป็นหุ้นอะไรแบบนี้เนี่ยมันใช้ระยะเวลาเท่าไหร่

ตรงที่อย่างที่เมื่อกี้อินเสิร์ตเขาก็ได้เห็น

ที่เวลาผมลงพื้นที่เนี่ยเขาก็จะเข้ามาบอก
อย่างนี้มันเหมือนฟังความข้างเดียวมันเหมือนกล่าวหาแล้วก็ฟังความข้างเดียว
แล้วก็ยื่นเลยนะซึ่งจริงแล้วตามลักษณะแบบนี้มันไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่
หมายความว่าตั้งแต่มีคนไปยื่นเรื่องนี้เอาไว้
แล้วกรกตตีตกไปตอนแรกเรื่องเงื่อนเวลา
แต่ก็หยิบยกขึ้นมาพิจารณาต่อเนี่ยไม่เคยเรียกชี้แจงเลยเหรอ

ที่บ้านแล้วก็ทางที่พักผมก็ให้คนคอยตามดู
แล้วก็พร้อมที่จะเข้าไปชี้แจงในประเด็นที่กรกตสงสัย
แต่จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่า กกต สงสัยผมในในประเด็นเรื่องอะไร
เพราะว่าถ้าในเรื่องกฎหมายเนี่ยผมตามเป็นแฟนคลับดูของคุณภาคภูมิมาเยอะก็
ขอบคุณเชิญ ก็
เชิญอาจารย์ที่มีความรู้ทางด้านเกี่ยวกับกฎหมายมาพูดเรื่องมาตรานู้นมาตรานี้ตลอดเวลา
แต่แบบถ้าคุยกับพี่น้องประชาชนก็คือผมไม่มีไม่มีทางที่จะได้ประโยชน์ทางการเมือง
ผ่านสื่อที่ปิดไปแล้วเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา

เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องกฎหมายก็ดีในเรื่องไม่ไม่เป็นกฎหมายที่
ซึ่งผมเข้าใจนะว่าเรื่องกฎหมายยังไงเพราะว่ามันมีดีกาอยู่ว่าการพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับคดีหุ้นสื่อ
ย้อนหลังไป หกสิบเจ็ดสิบ คนทีมกฎหมายผมอ่านดูหมด
ผมรู้ว่าประเด็นพิจารณาคืออะไร
แต่ในขณะเดียวกันมันต้องมันต้องเรียกสามัญสำนึกกลับคืนความปกติสู่การเมืองบ้าง
ว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายนี้เนี่ยคือไม่ต้องการให้นักการเมืองเข้าสู่อำนาจโดยการใช้สื่อ
แต่สื่อที่ผิดไปแล้วเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาไม่มีแม้แต่สัมปทานไม่มีแม้แต่รายได้จากสื่อ
และผมไม่มีทางได้ประโยชน์อะไรนั้น
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันถึงได้เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย
ถ้าแน่นอนว่าผมเป็นนักการเมืองก็ต้องพร้อมให้เกิดการตรวจสอบเพื่อให้ประชาชนได้มั่นใจ
ว่าผมไม่ได้ใช้สื่ออะไรให้เป็นประโยชน์กับตัวผมเองในการเข้าสู่อำนาจ
แต่ในขณะเดียวกันมันไม่มีโอกาสที่ผมก็ไม่รู้ว่าประเด็นไหนที่เขาสงสัยและผมก็ไม่ได้ชี้แจง
แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบสอง วันเมื่อเทียบกับรัฐมนตรีชุดปัจจุบันที่ สามร้อยแปดสิบ กว่าวันห่างกัน สิบ เท่า
คือคุณ พิธากำลังจะ คุณพิธากำลังจะบอกว่าตั้งแต่กกตรับเรื่องนี้เข้าไปเนี่ยจนกระ อันนี้มันก็น่าสงสัยอยู่
วันนี้มีเอกสารเอกสารข่าวชี้แจงออกมาเนี่ยประมาณสักสิบบรรทัศน์ได้เนี่ย
ตัวคุณพิทาเองก็ยังไม่รู้ว่า ตกลงขัดตรงไหนขัดตรงตรงตรงแง่ไหนมุมไหนอะไรยังไง
เขาไม่ได้แจ้งมา กับกับตัวคนที่ถูกร้องโดยตรงหรือว่า
เมื่อวานเนี่ยนักข่าวไปถามท่านประธานกรกต.
การให้สัมภาษณ์ผ่านไมค์อะไรอย่างเป็นทางการเป็นการโทรถาม
ตบอกว่าก็เรื่องลักษณะแบบนี้เนี่ย
สามารถตรวจสอบได้ในชั้นของคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงของกต.
ก็เลยไม่จำเป็นต้องเรียกมาชี้แจงแต่เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ
อันนี้ก็ตามอย่างที่ทางพักเก้าไกลได้ยื่นหนังสือ
ครับแล้วก็ที่เลขาธิการพักได้แถลงที่ที่สภาครับ
ว่า ระเบียบการในการทำเรื่องแบบนี้เนี่ยมันมีกระบวนการของกกตอยู่
แล้วเท่าที่ผมฟังนะครับแล้วก็ทีมกฎหมายได้เล่าให้ฟังเนี่ย
บางทีกกตไปเทียบฎีกาหรือเทียบคดีแบบเดียวกันกับตอนที่ กู้เงิน
นั่นก็คืออ้างพรปภักดิ์การเมืองอะไรก็แล้วแต่
แต่แม้แต่ของคุณธนทรเท่าที่ผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ

และยังมีเวลาเจ็ดสิบกว่าวันนะครับ
ของผมเนี่ยไม่มี ไม่ได้ชี้แจงเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
มาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐ